ไปดูความเคลื่อนไหวของศึกไทยลีกสองรอบเพย์ออฟนัดชิงชนะเลิศนัดแรกกันบ้างนะครับ
เพื่อหาทีมคว้าตัวใบสุดท้ายสู่ไทยลีกหนึ่งในรูปการหน้า
ขอนแก่นยูเนเต็ดจะเปิดบ้านพบกับนครปฐมยูเนเต็ดที่สนามอบจขอนแก่น
แม้ว่าสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ไปทั่วประเทศนะครับ
ยอดผู้ติดเชื้อเพิ่มแต่ทั้งสองสโมสรต่างยืนยันให้ความมั่นใจว่า
ได้มีการกำชับให้นักเตะดูแลตัวเองอย่างดีนะครับด้านโค้ชบอสปฏิพัฒน์รอบรู้
เฮชโค้ชของขอนแก่นกล่าวว่าสภาพทีมตอนนี้มีความพร้อมเต็มที่นะครับ
เล่นในบ้านก่อนสิ่งสำคัญคือต้องไม่เสียอเวโก
และต้องทำให้เต็มที่ที่สุดนะครับส่วนโค้ชทงธงชัยสุโกกี
คุณซื้อของนครปฐมรอเช็คความฟิตนักเตะต่างชาติว่าจะหายทันเกมนี้หรือไม่นะครับ
เกมแรกที่ไปเยือนก็ตั้งใจจะบุกใส่เพราะหวังอเวโกกลับมาให้ได้เช่นกันนะครับ
ซึ่งเกมคู่นี้แข่งขันเวลา สิบแปดนาฬิกาก่อนเกมที่สองจะกลับมาเตะกันที่สนามโรงเรียนกีฬาเทศบาลนครปฐมในวันที่ ยี่สิบสี่ เมษายนนะครับ
ปิดท้ายที่ความคืบหน้าของบวตปานนักฟุตบอลของสโมสรเชียงใหม่ยูไนเต็ดที่ขอความช่วยเหลือหลังติดโควิด สิบเก้า
พร้อมภรรยาและลูกอีกสองคนในวัยสองขวบและก็สองเดือนนะครับก่อนได้รับการยืนยันผลตรวจเมื่อวันที่สิบสองเมษายน
แต่ยังไม่ได้เตียงรักษานะครับกระทั่งเมื่อวันที่ผ่านมาภรรยาแล้วก็ลูกทั้งสองคน
แต่ว่าปอดมีฝ้าเป็นอาการของปอดติดเชื้อแต่ยังไม่รุนแรงนะครับ
วรก็ได้กล่าวขอบคุณทุกคนนะครับที่ให้ความช่วยเหลือในครั้งนี้
เพราะไม่เช่นนั้นลูกทั้งสองคนก็อาจจะมีอาการที่รุนแรงกว่านี้นะครับ
หากยังไม่ได้รับรักษาในครั้งนี้นะครับ